มาดูเรื่องของการขนแรงงานเถื่อนก่อน
คราวนี้เขาแอบเอามาคุณเขาเอามาใส่ในรถบรรทุกของขนส่งปรายศนีย์
รถปริศนีย์ไทยแรงงานพม่า สิบสาม คนเอามาจากสมุทรสงคราม
เตรียมไปต่อที่สงขลาเพื่อเอาออกสู่ประเทศมาเลเซียต่อ
แต่ท้ายที่สุดแล้วค่ะโดนเจ้าหน้าที่สนที่กำลัง

นี่เจ้าหน้าที่ชุดพิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว
และป้องกันปราบรามการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีการสนที่กำลังกันกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเลยค่ะ
มาจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวพม่า
วิธีการของเขาเนี่ย คือลักลอบหนีมากับรถบรรทุกหกล้อ
ขนส่งไปรษณีย์ซึ่งเป็นเนี่ยค่ะรถของบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด
หมายเลขทะเบียน ห้าหนึ่งหกเจ็ดสามศูนย์ กรุงเทพมหานคร
คือเจ้าหน้าที่ก็ไล่ติดตามรถขนส่งปรายศนีย์คันนี้เนี่ยนะ
วิ่งมาบนถนนสายเอเชีย สี่สิบ
แล้วก็สกัดจับก่อนถึงสี่แยกคูหาอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลา

เปิดไปดูนอกจากปรายศนีย์นอกจากพัสดุที่จะขนส่งแล้ว
เจอแรงงานชาวพม่าสิบสามรายเป็นผู้ชายทั้งหมดเลยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยควบคุมตัวคนขับรถขนส่ง

ก็แน่นอนแหละว่าก็ต้องรู้เห็นด้วย
โดยเขาก็รับสารภาพนะคะว่าได้ขนแรงงานเถื่อนมาจากจังหวัดสมุทรสงคราม
จะเอาไปส่งให้กับนายหน้าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
แล้วหลังจากนั้นจะส่งแรงงานต่างด้าว
ผ่านช่องทางธรรมชาติในพื้นที่ตำบลประดังเบซาอำเภอสะดาว
ข้ามไปยังมาเลเซีย ค่าจ้างหัวหนึ่งเนี่ยได้รับหัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
นี่ทั้งหมด สิบสาม คนคูณเข้าไปก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ
ก็มีการลักลอบขนมากับรถขนส่งไปรษณีย์แบบนี้ทำมาแล้วหลายรอบด้วย
เจ้าหน้าที่เปิดเผยนะคะว่าการจับกลุ่มแรงงานเถื่อนรอบนี้
เป็นการสอบสวนขยายผลมาจากการจับกลุ่มเครือข่ายค้ามนุษย์
ที่ให้การซัดทอดว่าหนึ่งในวิธีการขนแรงงานเถื่อนเข้ามา
ก็ต้องมากับรถคันใหญ่แบบนี้
รถขนส่งปรายศนีย์มันง่ายกว่าการขนส่งวิธีอื่น
จะเอาใส่กระบะจะเอาใส่บรรทุกจะเอาใส่รถตู้มา
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบได้ง่ายแต่พอแบบนี้
พอใส่รถขนส่งของปรายศนีย์มาเนี่ยอาจจะตบตาเจ้าหน้าที่ได้

เจ้าหน้าที่ก็เลยวางแผนติดตามจับกลุ่มนะคะ
ส่วนการดำเนินคดีก็แจ้งข้อหาแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
โดยผิดกฎหมายควบคุมตัวเอาไว้ ไปที่สภ.รัตภูมิ
ส่วนคนขับรถขนส่งปรายศนีย์ที่ทำหน้าที่ขนแรงงานต่างด้าว
ก็ถูกควบคุมตัวไปสอบสวนจะขยายผล
ไปยังเครือข่ายค้ามนุษย์ข้ามชาติรวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยนะคะ